นี้ค่ะแปลกไหมไม่รู้แต่เห็นทีไรโอ้โหเช้าโฉวงการผ้าเหลืองตลอด
เพราะว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีชาวเน็ตร้องให้ตรวจสอบพระสงฆ์รูปหนึ่งที่เมืองเก่าอยุธยา
ปรากฏว่าพระสงฆ์รูปนี้ใส่สบงแล้วชงทรงใกล้ชิดผู้หญิงใกล้ชิดสีกา

อย่างนี้พี่ดูแล้วรู้สึกว่าผู้หญิงเป็นคนถ่าย ผู้หญิงตั้งใจถ่ายติดพระท่านหรือ ค่ะ
พระท่านไปอยู่ในที่ที่ผู้หญิงเขาอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามใช่ไหม
แล้วอยู่ในที่รับตาคนกันสองต่อสองขอโทษนะคะนี่ออกเดทสวีทหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อันนี้ชาวเน็ตถามมาบอกว่าโหผู้หญิงยกขวดเบียร์ดื่มด้วย
นั่นน่ะสิสุดจะฟินนะคะด้านหลังเป็นพระสงฆ์ใส่จีวอน
ไม่รู้ว่าจะเมาความสุขหรือว่าเมาบาปกรรมนะคะอันนี้ชาวเน็ตถามมานะคะ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าคลิปนี้พอถูกแชร์ออกไปแล้วก็โอ้โหถูกแชร์ว่อนเลย
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆด้วย
ผู้หญิงคนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวไทยนะคะ
ก็มีการเหมือนกับนั่งอยู่กับพระสองรูป

พระรูปแรกเนี่ยลักษณะทวมนั่งอยู่ด้านหลัง
แล้วก็มีพระอีกรูปหนึ่งลักษณะผอมเดินถือแก้ว
เดินเดินเดินมานู่นแล้วก็หยุดยืนดู
ทีนี้คลิปนี้พอถูกแชร์ออกไปหลายคนก็ถามว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวได้คุยกับพระสมชาย
พระสมชายคือพระรูปร่างผอมที่เดินมาถือแก้วแล้วหยุดอยู่ในคลิป
พระยืนยันว่าในคลิปนั้นเป็นตัวเองจริงแต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้หญิง
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมาหาพระอีกคนก็คือมาหาพระอีกรูปหนึ่ง
ก็คือพระป๋องลักษณะท้วมๆที่นั่งดื่มแล้วก็นั่งอยู่ด้านหลังนั่นแหละนะคะ
ซึ่งทีนี้พอไปถามพระป๋องว่าเอ๊ะยังไงพระป๋องทำไมไปโผล่ในคลิปกับสีกา
พระป๋องบอกว่าวันนั้นที่มีการถ่ายคลิปคือเหมือนกับตัวผู้หญิงคนนี้มาหา
ตัวพระป๋องเนี่ยไล่ให้ผู้หญิงไปนอนกับพ่อแม่พระป๋องให้ไปนอนที่อื่น
แต่ผู้หญิงไม่ยอมผู้หญิงสุดท้ายโอ้โหนอนอยู่กับพระป๋องในกุฏิ
แล้วมีอะไรกันจนถึงรุ่งเช้าจนกระทั่งพ่อแม่ของพระป๋อง
เดินทางมาที่วัดในวันรุ่งเช้านะคะแล้วก็ค่อยไล่สีกาคนนี้กลับไป
ทีนี้ตัวเหมือนข้อมูลของพระสมชายพระผอมเนี่ยก็เล่าให้ฟังด้วย
ว่าวันที่เห็นว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในกุฏิเนี่ยพระสมชายเองก็พยายามที่จะไล่ผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว
แต่ว่าผู้หญิงไม่ยอมไปในส่วนของพระเองก็มีการตักเตือนพระป๋องไปเหมือนกัน
ว่ามันไม่เหมาะสมนะเอาสีกามาอยู่ด้วยแบบนี้ค่ะ ครับ
ตอนที่จะมีศรีกามาผมเตือนเขาว่าเราเป็นพระนะ คิดก่อนทำนะ
เดี๋ยวจะเดือดร้อนเพราะยมพ่อยมแม่นะเพราะเราอยู่ในผ้าเหลืองนะเดี๋ยวมันจะผิดพลาดไป

เพราะว่าเขาเขาเพราะว่าครูบาอาจารย์เขาเตือนไว้แล้ว

แล้วก็ตกใจมากเพราะว่าเพิ่งเห็นคลิปจากสื่อมวลชน
ทีนี้ล่าสุดพระป๋องก็ศึกไปเรียบร้อยแล้ว
เจ้าอาวาสบอกว่าถ้าพระป๋องเนี่ยปฏิบัติทางธรรมไม่ได้
ก็ให้ออกไปใช้ชีวิตทางโลก

ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับผู้หญิงในคลิปคนนี้
ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นหญิงไทยวัยสามสิบเอ็ดปีนะคะ

เธอบอกว่าเธอรู้จักกับพระป๋องพระท้วมเนี่ยสองสามเดือนแล้วแหละ
รู้จักกันในเฟซบุ๊กแล้วก็มีการนัดมาเจอกัน
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นพระมาเจออีกทีโอ้โหนุ่งห่มผ้าเหลืองมาเลย
เมื่อวันที่แปดสิงหาคมเจอกันครั้งแรกก็เลยรู้ว่าเป็นพระสงฆ์นี่นา

แต่ผู้หญิงน่ะอ้างว่าพระป๋องให้มาอยู่ในกุฏิด้วย
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะตั้งแต่วันที่แปดสิงหาจนถึงเมื่อวานคือสิบสองสิงหา
เธออาศัยอยู่กับพระป๋องในกุฏิแล้วมีอะไรกันทุกวัน
จนกระทั่งล่าสุดนี่แหละค่ะ
คือเหมือนกับโอ้โหพ่อแม่พระป๋องแล้วก็พระอีกรูปหนึ่ง
มาไล่แล้วก็พาเธอไปส่งขึ้นรถตู้กลับจังหวัดระยองไป อ๋อ เราไปยังไงเจอพระ อ๋อเจอกันในไลฟ์สด แล้วเราไปหาพระ เจอกันในไลฟ์สด พระบอกให้ไปหา เรามีอะไรกับพระไหม มีค่ะ วันนั้นมีจริงๆหนูไม่หนูไม่เคยโกหกใครแต่ว่าพระไม่มีความจริงหนูเลยไม่มีอะ

คุณผู้ชมรู้ไหมคะตอนนี้เธอเครียดมากเธอบอกว่ากลัวว่าจะท้อง
และที่สำคัญตอนนี้ติดต่อพระป๋องหรือว่าญาติไม่ได้แล้ว
ครับแต่เธอก็ให้สัมภาษณ์ตรงเลยเนอะ